สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
อย่าลืมนะคะ เรายังแจกเสื้อชูวิทย์อยู่ ห้า ตัว

แสดงความคิดเห็นในแต่ละประเด็นข่าวนะคะ

เสื้อยืดของรายการเราแจกทุกวันจนถึง สามสิบ เมษายนค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานแข็งขันไหมคุณชุวิต

แข็งขันมากเลยแล้วก็นายกก็ไม่อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะ

เอาแต่เลือกตั้งเลือกตั้งมันเอายังไงเนี่ยอยากจะเลือก
แล้วถ้าเลือกไปแล้วเนี่ยได้นักการเมืองแย่เข้ามาในสภาเนี่ย
แล้วจะเป็นเหมือนก่อนเนี่ยจะเอายังไง

ท่านนายกบอกอยากจะเลือกตั้งไปทำไม
สัญญาไว้นะกับสากลว่าจะมีเลือกตั้ง
ก็สัญญาไว้ไงก็ปลายปีหกหกหนึ่งไง
แล้วก็เขาก็เลื่อนไปสามเดือน
ทีนี้นักการเมืองเนี่ยสายตกงานมานานมึง

ช่วงนี้ท่านคอรมอสัญจรตอนนี้อยู่ที่ตราดกับจันทบุรี ท่าน
ท่านรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีเลย
ก็มาทวงถามแต่เรื่องการเลือกตั้งนะฮะ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเขาก็ขยันขันแข็งอยู่แล้ว

เออเรื่องนี้คุณรู้ไหมเรื่องบ่อนนกเขาน่ะ

กลางเมืองเลยใช่ไหมคุณชุวิตซอยสุขสวัสดิ์สอง
คือมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผมเรียกบ่อนพวกนี้ว่าบ่อนคลาสสิก
บ่อนคลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นบ่อนที่เปิดอยู่ตลอดแหละไม่เคยปิด
ปิดไปก็เปิดเปิดไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งโดนจับก็ปิดปิดแล้วก็เปิดอีก

อันนี้เคยได้ยินชื่อบ่อนใหญ่อยู่ สอง

บ่อนเตาปูนนะ

นกเขาอยู่ที่ประชาชื่น
หลังชุมชนสถานีรถไฟ
เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยหลายครั้งเจ้าของชื่อนกเขา

มีโต๊ะไฮโลมีโต๊ะบาคาร่าอะไรต่าง

ย้ายห้าเสือสนประชาชื่น

ผมก็สงสารนะอย่างที่ผมบอก๕เสือนี้

เหตุที่มันเล็กก็เพราะว่าไอ้การเปิดแบบนี้นะ
บ่อนอย่างนี้นะมันต้องมีผู้ใหญ่สั่งมา

คนคงรู้ว่าบ่อนนกเขาเนี่ย

อดีตนะพบตรยังต้องไปสนิทกับ

บ่อนนกเขาก็ไปสนิทกับ
ใครในวงการตำรวจเนี่ย

เป็นสื่อที่เราขุดคุย

อ่านหนังสือพิมพ์อย่างเดียว
ข้อมูลต่างเหล่านี้ถ้าเราไม่มาพูดเนี่ย
ในเน็ตแต่ข้อมูลที่ผมเอามานี่เป็นข้อมูลเบื้องหลัง
แน่นอนครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นประโยชน์แน่นอนเพราะคนไม่ทราบ
แต่เรื่องบ่อนนกเขาเนี่ยผมก็เคยพูดเมื่อห้าหกปีก่อน
ถามว่าพูดแล้วมันปิดไหมมันก็ไม่ได้ปิดหรอกครับ
มันปิดลงชั่วคราว ปิดไปพักนึง
เอาละบ่อนนกเขาตอนนี้เนี่ยตำรวจเขาก็ไม่ได้ไปจับใช่ไหม
ใครไปจับกรมการปกครอง นะ ใช่ ค่ะ

เนื่องจากมันมีคำสั่งสอง สาม สี่นะครับ
ผมขอพูดนิดนึงนะในคำสั่งนี้
คำสั่งสองสามสี่ทับสองห้าห้าแปดซึ่งเป็นคำสั่งซึ่งบอกถึงบ่อน การพนัน ที่
ขอโทษครับเป็นอบายมุกครับอบายมุกที่เป็นอบายมุกเป้าหมาย
คุณมิ้นครับอบัยมุกเป้าหมายเนี่ย
ที่เขาพูดถึงลือหนึ่งบ่อนการพนันสองสถานบริการ
ทีนี้เกี่ยวกับบ่อนการพนันเป็นอย่างไรถึงเรียกว่าเป็นอบายมุกเป้าหมาย
คนขึ้นไปคุณมิ้น จำนวนจะจำนวนยี่สิบคนขึ้นไป อ๋อจำนวน
ก็ถือว่าเป็นบ่อนการพนันที่เป็นเป้าหมายเพราะถือว่าเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่
ไม่ใช่บ่อนเล่นกันตามงานวัด ไม่ได้เป็นวงไพ่แบบสี่ขาอะไรแบบนั้น
ทีนี้คุณมิ้นต้องเข้าใจว่า๒๐คนขึ้นไปเนี่ยมันต้องรวมบ่อนใช่ไหม
คือหมายความว่ายี่สิบคนขึ้นไปทีนี้ก็มีบางคนล่ะครับหัวหมอนะฮะ
ไปแบ่งนะฮะเป็นสองบ้านเลขที่ อันนี้คุณชุวิตเคยเล่าให้ฟัง
บางทีตำรวจทำสำนวนแยกใช่ป่ะคะ แยกครับแยกเป็นว่าบ้านเลขที่นี้จับได้สิบห้าคน
บ้านเลขที่นี้จับได้อีกสิบคนคือจริงเนี่ยรวมกันแล้วมันยี่สิบห้าคน
มันเกินยี่สิบคนแต่ก็ไปแบ่งบ้านเลขที่เป็นสองหลัง ลักษณะนี้ในคำสั่งนี้เขาก็มีแก้ไข
คำสั่งสองสามสี่เขาก็มีบอกไว้ว่าถ้าใกล้เคียงกันหรือว่าติดกัน
ก็ถือว่ารวบรวมเป็นอันเดียวกันทีนี้การพนันยี่สิบคนทีนี้ถ้าเป็นบ่อน
เทพเป็นบ่อนนะถ้าเป็นสถานบริการล่ะคุณมิ้นสถานบริการเนี่ย
เขาก็ระบุไว้ครับว่าจะต้องไม่มีใบอนุญาตเปิดเกินเวลามีการแสดงลามก
อาจารย์หมวดสุมยาเสพติดให้ผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปใช้บริการ
มีการค้าประเวณีมีต่างด้าวรอบทำงาน

ใช่ครับคืออัน นี้ถือว่าโอ้ถ้ามันจะรวมหมดเลยนี่มันก็เกินไปนะ อืม
อันนี้ข้อใดข้อหนึ่งนี่ก็โดนแล้วเป็นลักษณะของอบายมุกเป้าหมาย
ในคำสั่ง สองสามสี่ทับสองห้าห้าแปด นี่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีระบุไว้ชัดเจนนะ
ทีนี้เวลาบกพร่องเนี่ยอะไรก็จะโทษห้าเสือสอนอห้าเสือสอนอมันเป็นอะไรกับห้าเสือสอนอ
ก็ถือว่าเป็นนายตำรวจที่ตำแหน่งใหญ่ที่สุด
เลยต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดในการทำงานไง
ถามว่าไอ้ห้าเสือสอนอที่เขาเป็นควบคุมดูแลท้องที่เนี่ย
แต่มันอยู่ในพื้นที่เขาเขาต้องรับผิดชอบสิ
สิครับแต่คนสั่งเนี่ยมันใหญ่กว่านั้น
คนสั่งให้เปิดหรือว่าคนที่จะสั่งการเนี่ย
อาจจะใหญ่กว่าสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายชี้กับตำแหน่งได้
ปิดไปสามสี่เดือนกลับมาเปิดอีก

ทีนี้ผมจะมาพูดว่าพรบการพนัน

พันห้าร้อยหกสิบ ผ่านมา ห้าสิบห้า ปี ยังไม่ได้แก้ไขเลย

และมีคนกล้าที่จะรับ

ถามว่าเวลาเข้าไปตรวจ
เวลาที่จะเข้าไปเอาหลักฐานเนี่ย

สายลับเข้าไปแอบถ่ายคือแอบถ่ายนะก็หมายความว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าไปถ่าย
โดยใช้กล้องลับของสายลับ

ซึ่งใส่ไปแล้วมีกล้องอยู่ที่นี่

หรือแม้กระทั่งรีโมท ตู้รีโมทนะฮะ นาฬิกา

เบรกหน้าต้องติดตามกับผมว่าไอ้

สมัยโบราณเนี่ยเขามีไหมเพราะว่ามีตั้งแต่พศสองสี่

ติดตามกันสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับรู้จักการเล่นการพนันแบบโบราณไหม?
คือต้องบอกว่าในภาพยนตร์เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะ

แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยคือแต่ก่อนนี่
ในสมัยก่อนนี่มีโรงหวย

พูดง่ายว่าคุณมิ้นออก

ออกสิบห้าวันครั้งแบบตอนนี้นะ

โดยการเอาไปไว้ในตะก้าแล้วก็ชักขึ้นไปนะครับแล้ว
ลาได้เวลาก็เอามาดูจับ
ดูว่าจะเอาเบอร์อะไรได้ถูกนะ
ทีนี้มีการพนันซึ่งมีอยู่ในพรบ

อีโป่งครอบรู้จักไหม?
ผมว่าคุณมิ้นไม่รู้จักหรอกการพนันที่เรียกว่าอีโป่งครอบ อีโป่งครอบ
เนี่ยนะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า

น้ำเต้าปูปลาคุณรู้จักไหม เคยได้ยินแต่ไม่รู้

ว่าคุณจะทายอะไร
จะถ่ายน้ำเต้าจะถ่ายปูปลานะฮะ

โปรกรรมนี่ก็เหมือนกับกรรมถั่วนี่แหละครับ
ลักษณะที่ใช้ก็ใช้เม็ดมะขาม
หรือลักษณะใกล้เคียงประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
แล้วก็เอาเจ้ามือก็เอาฝาไปครอบไว้

แล้วมันไปลงท้ายเอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
เช่นลงท้ายตัดไปด้วยหนึ่ง
คือทายตัวเลข หมากหัวแดง
หมากหัวแดงนี่ก็เป็นลักษณะของลูกเต๋านะฮะ
จำนวนสามลูกนะครับ

ลูกเต๋าหนึ่งสี่ลูกเต๋าหนึ่งนะ

เอาสามหารมันก็ได้เก้าก็เหลือเศษสอง

พนันมันก็เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหมากหัวแดง
ส่วนเต๋าข้ามด่าน
เต๋าข้ามด่านนี่ก็พูดง่ายว่ามีลูกเต๋านะฮะ
แข่งกันว่าใครได้คะแนนมากกว่าก็ได้เดินก่อนนะฮะ
เดินไปถึงเส้นชัยก่อนก็ชนะ
ลักษณะการพนันแบบโบราณแบบนี้เนี่ย

ทีนี้คุณมิ้นท่านผู้ชมก็ต้องดูการพนันสมัยใหม่
การพนันสมัยใหม่นี่ที่เรียกว่าที่นิยมเลยนะ
ฝั่งหนึ่งสีแดงฝั่งหนึ่งสีน้ำเงิน
คุณมิ้นคงจะเห็นแล้วว่าการพนันเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลย

พนันให้มันถูกฝั่งมันก็ได้สตางค์
เลือกให้มันถูกเอางี้ก่อนเลือกให้ถูก
หรือแม้กระทั่งรูเล็ตที่เป็นลูกแล้วก็มีหมุน
นะแล้วลูกมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็จะตกไปที่เบอร์ไหน

จะมีทั้งแดงมีทั้งดำหรือเลขคู่เลขขี้
หรือว่าจะแทงแบบเป็นเบอร์ก็ได้ถ้าเป็นเบอร์นี้จะถูกเยอะสามสิบกว่าต่อ
ซึ่งเป็นการพนันของจีนโบราณเลยเราพัฒนามา
แล้วก็มีสามกองมาเปิดมาอันไหนใหญ่

ถูกต้องครับอันนี้เป็นการพนันสมัยใหม่ซึ่งหลักการของมันเนี่ยก็คือหนึ่ง
ต้องมีอุปกรณ์สองต้องมีเงิน
คือ เล่นกันแล้ว ไม่มีเงินวางเนี่ยมันก็ลำบาก อุปกรณ์เงิน

หรือมีชิปชิปก็คือตัวแทนของเงิน

ลักษณะอย่างนี้เข้าองค์ประกอบของการพนัน
ถ้าสมมุติว่าผมเล่นกับคุณมิ้นเอาไพ่มาเปิดแต่ไม่มีเงิน

แล้วถ้าเราเล่นกันสองคนแล้วแบบตาละสิบบาทอย่างนี้ถือเป็นการพนันเลยป่ะคะ
มีเงินนั้นไหมล่ะครับองค์ประกอบมันต้องครบสามอย่าง
ผู้เล่นอุปกรณ์ มีอุปกรณ์อาจจะมีไพ่มีลูกเต๋า
มีเงินวาง สามมีผู้เล่นผมเล่นคนเดียวมีเงินวางมันก็ไม่เข้านะ มีเงินวาง

เท่ากับว่าต่อให้เล่นกินเงินกับเพื่อนก็คือถือว่าเราผิดพระราชบัญญัติการพนันเลยป่ะคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า
คำสั่งสองสามสี่ทับสองห้าห้าแปดเนี่ยเขาบอกถึงอบายมุขเป้าหมาย
ซึ่งมี ยี่สิบ คนขึ้นไป ลักษณะของบ่อนนกเขาเนี่ยเขาจับได้
ห้าสิบ คนอันนี้ก็เกินฮะเกินแน่นอน
ทีนี้การเกินเนี่ยก็มีความหมายว่าสอนอที่อยู่ในท้องที่นั้นต้องเดือดร้อนล่ะครับ

ทีนี้ผมตั้งคำถามว่าบ่อนนกเขาเนี่ยเป็นบ่อนคลาสสิกบ่อนที่เปิดมานาน
เปิดเปิดปิดปิดมันแปลกมากครับเปรียบเทียบกับบ่อนต่างจังหวัดคุณมิ้นครับ
ในความรู้ของผมเนี่ยบ่อนการพนันในประเทศไทยเนี่ยที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ถ้าเป็นต่างจังหวัดถ้าปิดแล้วนะจะไม่กลับไปเปิดใหม่

จริงครับจะไปหาสถานที่ใหม่เปิด

ไม่ใช่บ่อเลื่อนลอยมันหมายความว่าถูกจับที่นี่เขาก็จะไม่เปิดที่นี่แหละครับ
ไปหาที่ใหม่เปิดแต่บ่อนในกรุงเทพเนี่ยมันแปลก
ถูกจับปิดอีกสามเดือนอีกเดือนนึงเปิดอีกแล้วเปิดที่เก่าด้วยที่เดิมด้วย

นะเพราะว่ารักษณะของบ่อนการพนันท่านผู้ชมครับ จะต้องเข้ากันกับมวลชนโดยรอบ
ชุมชนโดยรอบคือจะต้องสนับสนุนกันเกื้อกูลกันเหตุที่เกื้อกูลกันก็เพราะว่า
เมื่อมีบ่อนการพนันเนี่ยก็จะมีรายได้อย่างอื่นตามมา

ไม่ว่าเครื่องดื่มไม่ว่าเกี่ยวกับที่จอดรถไม่ว่าเกี่ยวกับซึ่งเจ้าของบ่อนเนี่ย
จะต้องดูแลชุมชนให้ดีนะไม่ว่าชุมชนเตาปูนไม่ว่าชุมชนกิ่งเพชร
ไม่ว่าชุมชน ปิ่นเกล้าไม่ว่าชุมชนกมสิบเอ็ดของบ่อนนกเขา
เพราะฉะนั้นการดูแลชุมชนเป็นเรื่องที่เจ้าของบ่อนให้ความสำคัญ
เวลาเข้าไปจับเนี่ยคุณมิ้นคงไม่ได้จับง่ายตำรวจจะเข้าไปจับเนี่ย
ไปเจอชุมชนปิดนู่นปิดนี่มีคนมากั้นมีคนมาห้อมล้อม
ถึงเวลาเล่นกันเนี่ยตำรวจมาจับกลายเป็นคนในชุมชนไปยืนกินข้าวแกง
ตำรวจก็ไม่รู้จะจับยังไงลักษณะแบบนี้เป็นต้นครับ

ช่วงหน้าเรากลับมาดูเรื่องบ่อนกันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณรู้ไหมว่าคุณมิ้นเราจะโทษตำรวจฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็จะลำบาก
เพราะว่าตำรวจนั้นมีหน้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว้างนะฮะ
แล้วก็การพนันเนี่ยเมื่อมันมีโทษน้อยก็เลยมีคนเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ในประเทศไทยเนี่ยผิดถูกไหมแต่ถ้าคุณออกนอกประเทศไทยจะไปลาว
คุณก็ไปบ่อนคิงโรมันได้นะคุณจะไปหมาเกานะ
การพนันในประเทศอื่นก็ถือว่าถูกกฎหมาย
ดังนั้นเมื่อผิดและโทษไม่หนักเนี่ยมันสีเทา

มีคนที่จะกล้าเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นบ่อนนกเขาเนี่ย
สนิทสนมกับใครนะฮะทั้งวงการเขารู้กันทั่ว
เรื่องต่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ในระยะยาว
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะนะ
เดี๋ยวนี้ผมทำอะไรต้องมีหลักฐาน
ไม่ ได้หรอก เดี๋ยวจะนะฮะเพราะบางคนผมไม่ได้ไปพูดอะไรพาดพิง
เขายังมาฟ้องผมเลยเนี่ยผมก็ยังงงอยู่เนี่ยนะฮะ
คือมันมีเหตุการณ์ที่บ่อนแห่งหนึ่งในย่านแถวรามคำแหง
ก็เป็นชาวบ้านแล้วครับส่งเข้ามานะซอยที่บวกกันแล้วได้
เลขบวกกันได้แปด สองเลขนะ

คือไอ้พูดความจริงในสังคมไทยมันลำบากเหลือเกินนะท่านผู้ชมครับ
ทำไมมันอยู่ยากเหรอคะ คนก็อยาก เอาจริงนะ พอพูดพอไม่พูดชื่อพูดจริงไปพูดตรงไป
คนก็จะเป็นแบบทำไมไม่พูดชื่อเลยกล้าหน่อย
พอพูดชื่อเสร็จปุ๊บเอ้าโดนฟ้องจ้า
นั่นน่ะสิครับเราได้เห็นแล้วนะฮะ
มีภาพสามภาพที่ท่านคนที่เป็นประชาชนส่งมา
ในรายการไทยรัฐทีวีตีแสกหน้าเนี่ยนะ
โดยที่มีการแสดงให้เห็นว่าบ่อนนี้
แถวรามกำแหงเนี่ยมีการเปิดกันนะอยู่ท้ายซอยบอกจุดบอกบริเวณนะ
และที่สำคัญไอ้ถ่ายมาข้างในก็คงใช้กล้อง

เห็นภาพคนกำลังเล่นมีป้ายบอกวิธีการเล่นมีคนเล่น
มุงกันในโต๊ะลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกันแหละครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะพบเหตุการณ์แบบนี้
บ่อนการพนันแบบนี้อยู่เป็นประจำ
แม้ว่าในระยะปัจจุบันจะมีหน่วยงานทหาร
แล้วนอกจากตำรวจแล้วยังมีทหารมีกรมการปกครอง

แต่บ่อนนี้ก็ยังเปิดแล้วคุณมิ้นว่าไหม
ไอ้บ่อนพวกนี้คุณคิดว่าเปิดเนี่ย แถบนั้นเขารู้กันไหม
ต้องรู้สิคะคนอยู่แถวนั้นไม่รู้ได้ยังไง

ที่สองนี่ไอ้พวกนี้มันเหาะไปไหมมันต้องขับรถไปนะ
รถก็จอดกันเต็มไปหมดนะประการที่สาม
ขนาดว่าคนแปลกหน้าไปเดินเนี่ยยังรู้เลยครับ
อันนี้คนไปเป็นร้อย แล้วไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
มันก็ยากอยู่นะฮะสมัยที่บ่อนที่รัชดานี่
เปิดใกล้สี่แยกห้วยขวางนะฮะ
คือคนไปเล่นนี่ขนาดว่าใช้รถรถรถก๊อฟอะ
รับจากหน้าถนนใหญ่ขับเข้าไปข้างใน
มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถทัวร์จอดกันเอิกกระเลิก
เข้าไปถ่ายนี่มีบ่อนการพนันห้าสิบหกสิบโต๊ะ นะครับ

ประเทศไทยนี่ทำได้จริงนะ
และหลังจากที่ผมพูดนั้นบ่อนก็หายพิบ

ฝ้าทั้งพรมทั้งอะไรโต๊ะขนออกกันไปหมด

ก็มีคนต่อต้านแล้วครับเพราะว่าการพนัน

ไม่ว่าลาวเขมรพม่ามาเลเซีย สิงคโปร์หมาเกาอืม
แล้วก็ดูดเงินจากคนในประเทศไทยออกไปมากมายมหาศาล
นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ผมพูดถึงบ่อนคิงโซโลมัน
แล้วก็ที่อเมริกาบอกแล้ววันนี้เนี่ยนายเจ้าเวยนี่แถลงข่าว
บอกว่าบอกกลัวบอกกลัวอเมริกานะฮะก็คืออเมริกาบ่อใช่พ่อ
และตรงนี้เป็นเศรษฐกิจพิเศษซึ่งสปปลาวให้การคุ้มครอง
กับบ่อนการพนันนี้เสียด้วย ผมได้ข่าวมาว่า
หลังบ่อนการพนันนี้จะเห็นว่ามีภูเขาและหลังภูเขานี่มีโรงงาน
จุดนะฮะเป็นโรงงานโรงงานอะไรก็ลองคิดดูนะครับ
ส่วนบ่อนนี้เน้นหนักถึงเรื่องของบ่อนออนไลน์ของประเทศจีน
อันนั้นหมายความว่าคนที่ไปเล่นเนี่ยไม่ใช่รายได้หลัก
รายได้หลักมาจากการเล่นบ่อนออนไลน์จากประเทศจีนมาที่บ่อนการพนันนี้
ไม่ว่าเรื่องออนไลน์เกี่ยวกับบาคาร่าก็มีออนไลน์เกี่ยวกับการพนัน
เกี่ยวกับเรื่องของบอลมีหมดเขาบอกว่ามีรายได้มากกว่า๒๐๐๐ล้านต่อปีครับ
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องเราต้องลองพิจารณากันดูเพราะว่าหลายคนก็มองว่าทำให้ถูกกฎหมายไปเลยมัน
มันจะง่ายกว่าไหมมันจะควบคุมได้ง่ายกว่าหรือเปล่า
กับการที่ปล่อยให้เปิดเป็นบ่อนเถื่อนแบบนี้
แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มอมเมามันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองไทยของเรา
อันนี้ก็ต้องรอดูถ้าไม่อยากให้มันมีจริงชุมชนเองก็ต้องเข้มแข็งด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็รวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนก็มีส่วนผลักดัน
ที่ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมแล้วก็บ่อนการพนันเหล่านี้อีกเหมือนกัน
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่องนี้ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาในระยะยาวได้จริงหรือเปล่านะคะ

เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ